เดินทางขับรถไกลออกเดินทางเช้าหรือว่าเย็นแบบนี้

ขับรถกลับบ้านหรือขับรถมาทำงานเรายังง่วงกันเลยใช่ไหม
เปรี้ยวจี๊ดกันหน่อยคุณผู้ชมที่ขอนแก่นค่ะ
คือในอำเภอเมืองขอนแก่นเขามอบชุดแก้ง่วงให้กับผู้ขับขี่ยานพาหนะนะคะ
เป็นการเปิดจุดบริการประชาชนตลอดช่วงเทศกาลปีใหม่ด้วย
อาศัยผลในอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด เปิดจุดตรวจป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ บนถนนสาย สองศูนย์สอง เส้นทางจากจังหวัดยโสธรไปยังสามแยกบ้านวัด
อำเภอคงจังหวัดนครราชสีมา คือพื้นที่อำเภอสุวรรณภูมิเขาจะตั้งจุดตรวจสองจุดด้วยกัน
ยาวไปจนถึงสี่มกราคมปีหน้าคือที่หน้าที่ว่าการอำเภอสุวรรณภูมิ
แล้วก็ที่สามแยกบ้านตากแดดค่ะ แต่ละจุดก็จะมีทั้งตำรวจและทหาร
รวมถึงเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง ปฏิบัติหน้าที่อำนวยความสะดวกให้กับผู้สัญจรไปมาช่วงปีใหม่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
ส่วนขอนแก่นค่ะคุณผู้ชมนายฉัดชัยอุ่นเจริญ
ในอำเภอเมืองขอนแก่นเปิดจุดบริการประชาชนตามโครงการป้องกันและลดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลปีใหม่
บริเวณสามแยกท่าพระตำบลท่าพระอำเภอเมืองขอนแก่น
ให้ทุกฝ่ายร่วมกันเฝ้าระวังเจ็ดวันอันตรายตลอดช่วงเทศกาลปีใหม่
และที่สำคัญนี่ค่ะชุดแก้ง่วง

มะยม มะขาม มะยมโอ้เปรี้ยว

รวมถึงน้ำดื่มถ้าหากว่าเผ็ดขึ้นคอค่ะ
คือเป็นชุดแก้ง่วงที่มอบให้กับผู้ขับขี่
แล้วก็ผู้โดยสารรับประทานกันทั้งคลายความเหนื่อยล้า
แล้วก็แก้อาการง่วงตลอดการเดินทาง

ใช้ความระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนน
ดิฉันทำ คือซื้อ พวกเยลลี่เปรี้ยว เกิดขึ้นครับในห้วงระยะเว

ติดรถเวลาง่วงก็มาแล้วหยิบ หยิบเลยค่ะ

แต่ว่าเขาบอกถ้าง่วงสุดเกินไปพวกนี้เอาไม่อยู่